คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุอุกอาจเราตามความคืบหน้ากรณี
ยิงเสียรับเหมาคนดังภาคใต้นะครับ
ที่เกิดเหตุเมื่อค่ำคืนของวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
คือคืนเมื่อวานนี้นะครับทำให้ผู้รับเหมาคนดังนี้
เสียชีวิตคารถกระบะของเขา
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งส่วนตัว
ขัดแย้งเชิงธุรกิจปมประมูลงาน
แล้วก็ขัดแย้งกับชาวบ้านหลังจากเข้ามารับเหมาก่อสร้างถนนที่นี่
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ เจ็ด ตุลาคม
ซึ่งนายสุวิทย์พักสุธีโกศลหรือว่าเสียกบ
อายุเจ็ดสิบปีชาวจังหวัดสุราธานี
เจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้
ขับรถกระบะไปตรวจงานโครงการก่อสร้างถนนในจังหวัดกระบี่

แล้วปรากฏว่าถูกคนร้ายขับรถมาประกบยิง
กระสุนเข้าคอทะลุแก้มซ้าย
นายสุวิทย์ยังฝืนใจขับรถกระบะหลบหนี
จนตกข้างทางขออภัยก่อนตกข้างทางนี้
พุ่งเสยท้ายรถกระบะอีกคันแล้วก็ตกข้างทางนะครับ
แล้วก็นายสุวิทย์เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณริมถนนปลายพระยาเขาต่ออำเภอ

ซึ่งเป็นจุดที่เขาไปตรวจงานรับเหมาก่อสร้างที่บริษัทเขาได้รับ
ทั้งนี้ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะครับก็ดำเนินการสอบสวน
แล้วก็พบผู้ที่เป็นพยานในที่เกิดเหตุได้คนหนึ่ง
นั่นก็คือลูกน้องของผู้ตายนะครับ
ซึ่งลูกน้องของผู้ตายก็ได้เล่าถึงวินาทีเกิดเหตุ
บอกว่าตอนนั้นผู้ตายก็ขับรถกระบะมาตรวจงานจุดก่อสร้างถนนตรงนี้
ขณะที่กำลังตรวจงานก่อสร้างถนนระยะทาง สอง กิโลเมตร
และปรากฏว่าลูกน้องผู้ตายเองนะครับที่เป็นคนขับรถบรรทุก
ก็เห็นฮะเห็นว่ามีรถกระบะสองคันรถเก๋งอีกหนึ่งคัน
มาจอดประกบรถของผู้ตาย
ทีนี้ลูกน้องก็คิดว่ามีคนมาหาจะพูดคุยธุระกับผู้ตาย

จากนั้นก็ผู้ตายก็ไปพูดคุยอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วผู้ตายก็รีบขับรถออกไปโดยมีรถกระบะอีกสองคัน
รถเก่งตามประกบและเกิดเหตุการณ์ยิงกัน
จนกระทั่งผู้ตายนั้นเสียชีวิตนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกพิษณุรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่นะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าเรื่องของปมสังหารตอนนี้
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้น
โดยเฉพาะเรื่องของประเด็นการประมูลงานโครงการก่อสร้างถนนนะครับ
เพราะว่านายสุวิทย์หรือว่าเสียกบถือว่าเป็นผู้รับเหมารายใหญ่นะคุณ
เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดพักสุธีโกศลการก่อสร้าง
และเป็นที่รู้จักกันในวงการก่อสร้างถนนในพื้นที่ภาคใต้
เคยชนะการประมูลงานก่อสร้างถนนมาหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
มีประเด็นเรื่องของการขัดแย้งทางธุรกิจ
การรับเหมาก่อสร้างถนนที่ผู้ตายประมูลงานได้หลายแห่ง
ในจังหวัดกระบี่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
แล้วก็คดีเก่าที่เสียกบหรือว่าผู้ตาย
เคยถูกคนร้ายลอบวางเพลิงเครื่องจักร
เมื่อปลายปีหกหนึ่งและคนงานของบริษัทผู้ตาย
ก็ถูกยิงเสียชีวิตมาแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรัง
อันนี้คือประเด็นเรื่องของการประมูลงาน
โครงการก่อสร้างถนนแล้วก็คดีเก่านะครับ
ขณะที่เรื่องของความขัดแย้งกับชาวบ้าน
ก็มีชาวบ้านในพื้นที่บริเวณที่มีการก่อสร้างถนน
ที่บริษัทผู้ตายประมูลได้นะฮะให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าช่วงที่ผู้ตายมาทำงานก่อสร้างถนนบริเวณดังกล่าว
อาจจะมีบ้างที่มีปัญหาขัดแย้งกับชาวบ้าน
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการสร้างถนน
ผู้รับเหมามักจะนำเครื่องจักรหนักจอดทิ้งไว้ข้างทาง
กีดขวางทางเข้าออกของชาวบ้านบ่อยครั้ง
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้น
แล้วก็จะตามล่ามือสังหารทุกคน
ที่ทำให้เสียรับเหมาก่อสร้างหรือว่าเสียกบชื่อดังของภาคใต้